เหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของแฟนค่ะจริงก็เป็นแฟนคบกันมาสักพักนึงแล้ว
ฝ่ายหญิงจะขอยืมตังค์ฝ่ายชายฝ่ายชายก็ให้ยืมนะ
ฝ่ายชายเขายังบอกอยู่เลยเงินก็ไม่ได้เยอะให้ยืมไปแปดพัน
แต่ตอนที่ทวงคืนเนี่ยแหละสิ่งที่ทำให้ความอดทนของแฟนนุ่มขาดผึงเลย
โง่เองที่ให้มานี่เท่านั้นนะคุณทะเลาะกัน
แล้วมีการทำร้ายร่างกายกันเอาปืนมานะมาจ่อผู้หญิง

ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรรุนแรงเพราะว่าเห็นว่าฝ่ายชายมีอาวุธปืนอยู่ใช่ไหม

นี่เป็นชุดเผชิญเหตุที่สภหาดใหญ่นะคะ
ปิดล้อมบ้านหลังนี้อยู่ที่ถนนสุทธินิมิตรซอยยี่สิบเอ็ดค่ะที่สงขลา
เพราะว่าพอได้รับแจ้งแล้วปั๊บเนี่ยกลัวว่าจะเกิดเหตุไม่ดี
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะคะ
แล้วพอตำรวจไปถึงนะฝ่ายชายเนี่ยยอมปล่อยผู้หญิงออกมาค่ะ
จังหวะที่ผู้หญิงวิ่งออกมาเนี่ยนะท่าทางเธอคนนี้คนนี้
คือท่าทางเธอปลอดภัยเดี๋ยวนะอาจจะนี่
เห็นไหมคะผู้หญิงเนี่ยโอ้โห แต่ขวัญเสียเหมือนกันนะฮะ
ร้องไห้แหละยังตกใจยังสะเทือนใจอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องปลอบฝ่ายหญิงก่อน
ฝ่ายหญิงก็ร้องไห้ใหญ่เลยส่วนผู้ชายน่ะยังอยู่ในบ้านนะ
แฟนหนูเขามีปืนมีปืนพกติดตัวอยู่ตลอดเลย
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องไปเจรจากับฝ่ายชายที่ยังอยู่ในบ้าน
ใช้เวลาอยู่พักนึงค่ะฝ่ายชายเนี่ยยอมนะ
ให้ตำรวจคุมตัวเดี๋ยวคุณผู้ชมดูอันนี้ตำรวจเข้าไปแล้วเนี่ย
เสื้อมัดย้อมที่ลงมาเนี่ยค่ะคือแฟนนุ่ม
พอลงมาถึงตำรวจต้องรีบพาขึ้นรถตู้เลย
ถามว่าทำไมต้องรีบล่ะก็ญาติของฝ่ายหญิงมาออรออยู่หน้าบ้านแล้ว
รุมประชาธรรมแล้วเพราะว่าไม่พอใจที่ฝ่ายชายเนี่ยเอาปืนไปเจาะหัวฝ่ายหญิงแบบนี้
จังหวะที่รถแล่นออกไปคุณผู้ชมดูนะ
เดี๋ยวญาติของฝ่ายหญิงคือเหมือนกับจะไปกระชากประตูรถตู้ค่ะ

ใช่จะไปเปิดประตูคงอยากจะแบบอยากจะสักหมัดนึงใส่ผู้ชายอะค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่กันตัวไว้ก่อนแล้วก็รีบนำตัวผู้ชายไปที่โรงพัก
พอไปถึงที่โรงพักเนี่ยนะคะก็มีการสอบปากคำ
ผู้ชายคนนี้คือนายศิวัตรหรือว่าในบาสอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
เขาเล่าให้ตำรวจฟังนะผมมาคบกับแฟนสาวมาสองปี
ไอ้ที่มันเกิดเหตุมันกลายเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
คือผมทะเลาะกับแฟนผมเรื่องเงิน
เงินที่ยืมไปเนี่ยแปดพันบาทจริงก็ไม่ได้เยอะหรอก
แต่ว่าไอ้จุดที่มันทำให้ผมเนี่ยไม่ไหวแล้ว
เขาหาว่าผมมาโง่เองที่ให้เขายืมมา
ลองฟังหน่อยไหมคะผู้ชายเขาว่ายังไงค่ะ
รื่องเงินยังไงอะ เขาบอกว่าผมโง่ให้เขาเองเมื่อกี้ตอนก่อนทะเลาะกันเขาบอกว่าผมโง่ให้เขาเอง แปดพันเองไม่ได้เยอะพี่ แฟนบอกผมว่า เขาเอาเงินไปช่วยที่ร้าน อืมเยอะไหมน้องที่ให้ไป อืม ผมให้อภัยเป็นสิบสิบรอบมีแต่ผมนี่แหละที่รักเขา
เห็นไหมผมให้อภัยเป็นสิบสิบรอบมีแต่ผมนี่แหละที่รักเขา

เขาบอกว่าจริงปืนนี้มันไม่ได้บรรจุกระสุน
มันเป็นปืนเปล่าแล้วผมก็แค่เอาแบบเหมือนกับจี้
จี้เขาเฉยเอาขู่เขาเฉย
ทีนี้เขาบอกนะว่าฝ่ายหญิงจะเอาเงินไปเพื่อที่จะไปช่วยที่บ้าน
เพราะว่าพ่อของฝ่ายหญิงเปิดร้านอาหารอยู่
แต่การที่ยืมไปแล้วเวลาที่ผมทวงถามฝ่ายหญิงเขาตอบมาแบบนั้น

เพราะว่าโดนฝ่ายหญิงทั้งเหมือนกับแบบตบทั้งขวดหน้า

เขาถึงเอาปืนออกมามาไม่ได้คิดจะยิงแหละแค่มาจี้เฉย
ทีนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหากับฝ่ายชาย

แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป

มีทะเบียนไหมมีใบอนุญาตพกพาไหมนะคะ